เอาแม่จังหวะบวกหมัดบวกศอกครับ
นี่ครับหัวใจแกไม่ท้อจริงๆครับ อ่าเหลี่ยมเพชรน้อย
ขยับเข้ามาฟ้ามงคลทิ้งด้วยหมัดขวาเจอซ้ายหน้าสวน
ขยับดึงแล้วคืนด้วยศอกโอ้โหดูครับสปีดการออกอาวุธนั้นดีเหลือเกินครับ
วางแข้งซ้ายวางแข้งซ้าย ขยับมาวางซ้ายอีกแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ
ระหว่างธนาฟ้าหลังฝนสิทธิ์พลพล

กับเหลี่ยมเพชรน้อยสโมสรมวยลาวนพลิต

โอ้โห สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมนี่แลกกันเดือดเลยทีเดียว
ศอกขวาครับแล้วเติมเข้าไปอีกที
โดนต่อโดนคืนต่อคืนครับยกนี้
เจอทางด้านศอกขวาของเหลี่ยมเพชรน้อยซัดเข้าไป